เข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้ากันจ้า

หมูเนื้อแดง สองร้อยห้า บาทต่อกิโลกรัม

เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม

เนื่องจากว่าใกล้เทศกาลกินเจแล้วด้วย
ผักกาดขาวอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบบาท

ผักชีไทยกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท
ส่วนพริกจินดาแดงยังคงที่อยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบบาทนะคะ

เทศกาลกินเจและราคา
ผักอาจจะปรับขึ้นสูงกว่าเดิมนิดนึงเนาะคุณผู้ชม